มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคุณตาวัยเจ็ดสิบสี่ปีคนหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่นนะฮะอยู่ที่อำเภอมันจาคีรี
นะครับก็ต้องเสียชีวิตเพราะเหตุจากรถไถอเนกประสงค์ที่อัดร่างติดกับต้นไม้ระหว่างไปเก็บฟืนจนเสียชีวิตนะครับ
ชาวบ้านเขาเรียกรถอีโก้ง ค่ะเป็นเหมือนรถไถที่ต้องเดินตาม
ใช่ก็ขับได้ก็ได้แต่ว่าบางช่วงก็ต้องใช้การลงมาเข็นลงมาช่วย ไถมันไปอะไรแบบนี้นะครับ
เนี่ยฮะถูกอัดติดกับต้นไม้เลยนะจนเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้นะครับยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
นายพันชูเชิดอายุเจ็ดสิบสี่ถูกรถอีโก้งชนอัดกับต้นไม้ขนาดใหญ่อยู่ริมทางเสียชีวิตคาที่เลยนะครับ
ภรรยาชื่อนางบุญรัฐชูเชิดอายุหกสิบเก้าปี ก็ยืนร้องไห้อยู่ข้างศพสามีนะฮะ
แล้วก็รอให้ตำรวจมาที่เกิดเหตุนะครับในท้องที่ของสพมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่น
ทีมแพทย์กับเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็มานะครับมาช่วยกันเข็นรถอีโก้งออกจากร่างของผู้ตาย
แล้วก็นำร่างออกมาทำการชนะสูตรเบื้องต้นพบว่าสภาพศพของในพันธุ์นั้น
กระดูกด้านหลังหัก กระดูกซี่โครงด้านขวาหักยุบลงไปเลยนะครับ
คาดว่าก็เกิดจากการถูกอัดระหว่างรถกับต้นไม้แล้วก็เสียชีวิตขาที่
ครอบครัวได้นำศพของนาย พันชูเชิดไปตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพที่บ้านนะครับ
อยู่ที่ตำบลคำแคนอำเภอมันจาคิรีจังหวัดขอนแก่น
วันนี้ก็มีเพื่อนบ้านมาร่วมแสดงความอาลัยกัน
ภรรยาของผู้ตายบอกว่าสามีซื้อรถไถในโครงการของทกศ.
เมื่อสามสิบปีที่ผ่านมา เป็นรถไถรุ่นช้างเหล็ก
ขับไปทำไร่ทำสวนทำนาก็ไม่เคยมีปัญหาอะไร
สามีเนี่ยใช้อยู่คนเดียวเพราะว่าลูกขับไม่เป็น
ซื้อมาตั้งแต่สามสิบปีที่แล้ว ตอนนี้อายุเจ็ดสิบสี่นะครับ ค่ะ
ก่อนเกิดเหตุ นางบุญรัฐกับนายพันธุ์ผู้ตาย
แล้วก็ในสุกลูกชายพากันไปขุดมันสำปะหลังที่ไร่
เพื่อจะนำมันไปขายก่อนกลับบ้านในพันธุ์
ชวนไปหาเก็บฟืนในป่าชุมชนภูวัฒน์
ซึ่งอยู่คนละฝากกับถนนกับไร่
มีในสุกลูกชายนั่งไปกับนายพันธุ์ประมาณสามสิบนาที
ลูกชายก็วิ่งหน้าตื่นมาบอกบอกว่าพ่อถูกรถไถ
ถอยหลังชนอัดกับต้นไม้ แล้วก็รีบเดินไปดู
ปรากฏว่าสามีเสียชีวิตแล้ว
ไปกู้มันล่ะมันนี่เลยว่า
ไปเอาฟืนมาไว้สักก่อนถอนเพราะมีแนวดังนะ ก็เลยขึ้นไปเอา
ละมันก็บ่ทันได้กู้ ดอกสิลงจังสิไปลงมากู้มันพะนะ ว่านั่น ฟืนก็บ่ทันได้ใส่รถ
ละอหย่างดอก อืม ปกติตากับยายไปนำกันซุมื้อหรือจังไหน ไปซุมือละไปหน้านั่น ตาเล่าเล่าขับรถไถคันนี้ประจำหรือจังไหนจ๊ะ ครับประจำอืมเขาก็มากูมันได้เที่ยวเดียว
ละ ไปแก้ไปขายพุ่นละ

คือทางภรรยาของผู้ตายเนี่ย
ได้ฝากถึงคนที่ใช้รถไถรุ่นนี้นะฮะ
บอกว่าถ้าอายุมากแล้วเนี่ยคือต้องไม่ควรใช้
เพราะว่ามันมีบางช่วงที่ต้องลงมาบังคับด้วยการไขแล้วก็เดินไถบังคับไปอะไร
มันเลยควบคุมยากถ้าคนอายุเยอะอะไรอย่างนี้
อย่างผู้ตายเนี่ยอายุเจ็ดสิบสี่ ค่ะ ร่างกายไม่ได้แข็งแรงเหมือนกับเมื่อก่อน สามสิบ ปีที่แล้วที่ซื้อมา
บอกให้หยุดขับก็ไม่หยุดนะ มันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ขณะที่ลูกชายได้พาทีมข่าวลงไปดูจุดเกิดเหตุนะครับ
ซึ่งเป็นป่าชุมชนมีโขดหินทางเนี่ยขลุขระเป็นป่าย่าแห้งนะฮะ
แล้วก็เล่าบอกว่าเดี๋ยวเราทำเป็นกราฟิกจำลองเหตุการณ์ด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
จะเข้าไปเก็บฟืนส่วนตัวลูกชายก็เดินเก็บฟืนไปในป่า
ระหว่างนั้นได้ยินเสียงรถไถมันดังผิดปกติ
พร้อมกับเสียงของพ่อเนี่ยร้องพอเดินมาดูก็เห็นว่า
แฮนด์รถไถชนอัดร่างพ่อกับต้นไม้ขนาดใหญ่ โดย
แฮนด์รถไถค้ำอยู่ที่แขนทั้งสองข้างของพ่อ พ่อเคลื่อนไหวไม่ได้ แล้วแรงรถน่ะ
มันอัดร่างพ่อติดต้นไม้ไปเรื่อยนะครับ ลูกก็เลยรีบไปดับเครื่องรถ
พอดับเครื่องรถปุ๊บ ร่างของพ่อก็ร่วงลงมาที่พื้น
คว่ำหน้าแต่พ่อเนี่ยยังพอมีสติ ค่ะ
หลังจากนั้นก็บอกพ่อว่าเดี๋ยวจะรีบไปตามแม่ตามคนมาช่วยนะขอให้พ่ออดทนนะรอก่อน
พ่อเขาก็พยักหน้าเขาก็รีบวิ่งไปบอกแม่ให้มาดูพ่อ
พร้อมกับถีบจักรยานกลับเข้าไปในหมู่บ้านไปตามเจ้าหน้าที่มา
ทั้งแพทย์ทั้งกู้ชีพก็มาช่วยเหลือกันแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุพบว่าพ่อเสียชีวิตแล้ว
เก็บปืนแล้วที่ท่ามันแคบ พอเก็บแล้วผมต้องไปดูทางเพราะผมหันหลังให้แป๊บนึง
แค่ไปดูทางแค่นั้นแป๊บนึงแป๊บเดียวมีเสียงห้องผมหันมารถมันอยู่แง่ใต้ต้นไม้แล้ว
ผมก็รีบ รีบกดคันเร่งแต่ปิดคันเร่งปั๊บพร้อมก็ล้มฟุบปุ๊บเปิด ล้มฟุบลงกับพื้น
รุ่นนี้เนี่ยนะฮะที่ชาวบ้านเรียกกันอีโก้งเนี่ยรถอีโก้งเนี่ย
มันใช้ยังไงเนี่ยเออก็ดูกันหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
เพื่อนบ้านของผู้ตายที่มีรถไถรุ่นเดียวกัน
สาธิตการใช้รถไถรุ่นนี้ให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีดูนะครับ
คือบางช่วงเนี่ยต้องลงจากรถเพื่อบังคับรถไถให้เป็นไปตามเส้นทาง
เพราะถ้าไม่ลงจากรถรถมันจะเสียหลักแล้วเกิดอุบัติเหตุได้
บางช่วงก็ขับได้ เนี่ยเวลาไปก็ไปอย่างนี้นะครับ
แต่บางช่วงต้องลงมาเพื่อจะบังคับมันนะครับ
แล้วรถไถของผู้ตายเนี่ยเพื่อนบ้านบอกว่าเป็นการดัดแปลงด้วย
เพื่อให้เข้ากับการใช้งานที่ผู้ตายต้องการ
ช่วงที่เกิดเหตุรถไถของผู้ตายอยู่ในลักษณะของการเข้าเกียร์ถอยหลัง
แต่ล้อรถด้านขวามันไปเบียดกับต้นไม้ ทำให้รถเสียการทรงตัว
แล้วแฮนด์มันสะบัด ก็เลยอัดร่างผู้ตายเบียดเข้ากับต้นไม้

เนี่ยจังหวะพอต้องเลี้ยวต้องอะไรต้องลงไปเดินเข็นเอาเองอะควบคุมเองนั่งไม่ได้ไง
ตอนนั่งไปก็ไปได้แต่ มันเลี้ยวไม่ได้ถ้านั่งอยู่ข้างบนอะใช่ไหม พอเลี้ยวอย่างเงี้ย เรียกว่าเป็นรถไถเดินตาม

ส่วนศพของนายพันธุ์นั้นญาติจะทำพิธีชะพนักกิจศพที่วัดแก้วพวงมาลัย
วัดประจำหมู่บ้าน วันอาทิตย์ที่สามมีนาคมนี้นะครับเวลาสิบห้านาฬิกา ก็อย่าง
ที่ภรรยาของคุณตาที่เสียชีวิตบอก
คือถ้าอายุเยอะเยอะแล้วแรงไม่ดีพอเนี่ยใช่
มันสะบกสะบัดแล้วมันอัดเราโอ้โห